คุณผู้ชมคะช่วงนี้เรื่องการทำความดีถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะคะ
เราพาคุณผู้ชมไปดูผู้บริหารแล้วก็พนักงานในกลุ่มบริษัทของปตท.
ได้ร่วมพิธีสวดพระพุทธมนต์และเจริญจิตตภาวนา
รวมถึงได้ร่วมทำความดีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า

ผู้บริหารพร้อมด้วยพนักงานบริษัทในกลุ่มปตท.
เข้าร่วมพิธีสวดพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนา
ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
บรมนาศบพิษเนื่องในโอกาสครบรอบหนึ่งปีแห่งการสวรรคต
โดยมีพระเทพปฏิพันธ์กวี ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดประยุรวงศาวาสวรวิหาร
เป็นประธานในพิธีสงฆ์พร้อมด้วยคณะสงฆ์จากวัดพระรามเก้าเข้าร่วมพิธี
ตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมา ปตทน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ให้มีความสะดวกยิ่งขึ้น
ถวายบังคมพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้า
และส่งจิตอาสาไปร่วมกิจกรรม

พร้อมเชิญชวนประชาชนทั่วประเทศ

มากกว่า หกแสนเจ็ดหมื่น ดอก

เข้ามามากมายพอสมควร

ก็วันนี้มีการหารือกับทาง

ซึ่งจะมาให้บริการรถกับประชาชน

ใกล้กับบริเวณพระเมนนะครับ
แล้วก็บขศซึ่งจะให้บริการรับส่งคนระหว่างจังหวัดต่างๆ
ถึงรับส่งคนจาก ที่ขนส่งมาที่สถานี รถไฟฟ้า

ซึ่งก็เช่นเดียวกันจะรับส่งคน

ในการที่จะช่วยดูแลเรื่องค่าใช้จ่าย

พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮา
ภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร

ให้กับองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ

นำไปใช้ในการบริการรับส่งประชาชนทั่วประเทศ